ตกลงมาหนาโอ้มันก็มีอุบัติเหตุด้วยค่ะรวมถึงมีการรายงานภาพ
คุณผู้ชมโดยมีการรายงานสถานการณ์ฟ้าฝนที่มันเกิดขึ้น
ผ่านทางจอสอร้อยนะคะนี่เอาให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนเนี่ยค่ะฝั่งทนเกิดฝนตกหนัก
ลมแรงแล้วดูฟ้าสิฟ้าปิดแบบนี้รวมถึงแถวแถวสะพานพระรามแปดปิ่นเกล้าฝนตกหนักมากนะคะมีทั้งลมฝนแล้วก็ที่งามวงวานช่วงสักประมาณก่อนเที่ยงคืน
ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักลมแรงเหมือนกัน
โดยในเพจของหมอแหลปแพนด้าก็มีการโพสต์คลิป
รายงานสถานการณ์แถวบางมดนะคะ
นี่ดูสิบอกว่าที่บางมดเนี่ยลมแรงมากแล้วก็มีฝนตกลงมา
ส่วนที่บางกรวยฝั่งศรีประวัติกาญจนาภิเษกเนี่ยฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะคะ
แล้วช่วงประมาณสักตีหนึ่งจสร้อยก็มีรายงานข่าวว่า
ในซอยสามัคคีใกล้กับหมู่บ้านประชานิเวศสองเนี่ย
ต้นไม้หักลมมันแรงไงคุณ ดูสิหักล้มขวางถนนแบบนี้ ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่ล้มนะคะ
เพื่อเปิดการจราจรให้รถสัญจรผ่านไปมาตรงนี้ได้
คนที่เขาใช้รถใช้ถนนก็รายงานด้วยนะ
บอกว่าไอ้ตัวแผ่นผนังกันเสียงบนทางต่างระดับบรมราชชนนี
ตัดราชพฤกษ์ขาออกเนี่ยมันหลุดหลายแผ่นนี่เห็นไหม
มันต้านลมอยู่นะฮะ ใช่ค่ะคนก็รายงานว่าเนี่ยเป็นเพราะฝนตกหนัก
ลมมันแรงมันก็เลยหลุดแต่ทีนี้ต่อมามีการชี้แจงข้อมูลนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่ถอดแผ่นผนังกันเสียงตรงนี้ไป
ออกไปแก้ไขมันไม่ได้หลุดตามแรงของลมตามแรงของฝนนะ
เนื่องจากว่าแผ่นกันเสียงตรงนี้มันไม่เรียบมันเป็นคลื่น
ดูแล้วไม่สวยงามเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยถอดออกไปไปแก้ไขนะคะ
ทีนี้จากฟ้าฝนที่มันตกในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยคุณผู้ชม จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์
อันตรายอันดับสามของกรุงเทพเลยนะตรงนี้ค่ะ รถอีซูซูเอ่อ
รถสิบล้อเนี่ยนะคะเลขทะเบียนเจ็ดศูนย์สามเจ็ดแปดสองสุพรรณบุรีเนี่ย
ดูสิเสียหลักพลิกคว่ำอยู่ตรงอุโมงทางลอดแยกเกษตรตรงนี้
ที่ถนนประเสริฐมนูลกิจงามวงวานเนี่ยนะคะเขตจตุจักร
ทีนี้พอมันขวางแบบนี้โอ้ก็ต้องปิดปิดถนนตรงนี้
ใต้ตรงในอุโมงเนี่ยชั่วคราวนะคะเพื่อเอารถเครนเนี่ย
เคลื่อนย้ายรถสิบล้อออกไม่ให้กีดขวางการจราจร
แล้วคนขับรถบรรทุกเนี่ยคือนายขวัญชัยโกศี
บอกว่าขับรถบรรทุกขนน้ำตาลทรายมาน้ำหนักประมาณสิบห้าตันเนี่ย
บรรทุกมาเต็มคันรถเลยค่ะมาจากสุพรรณ
จะเอาไปให้ลูกค้าปลายทางอยู่ที่บังละมุงชนบุรี
ทีนี้ระหว่างทางขับรถมาฝนตกหนัก
พอมาถึงตรงทางลอดอุโมงแยกเกษตรเนี่ยรถเสียหลักค่ะ
แล้วรถก็เลยพลิกคว่ำถนนมันลื่นด้วยคุณผู้ชม
แล้วใครที่ใช้ทางลอดอุโมงตรงแยกเกษตรเนี่ย
รู้เลยว่ามันไม่ใช่อุโมงตรงไงคะพอเข้าไปแล้วมันโค้ง
แล้วยิ่งมามีฝนตกหนักอีกมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
แล้วเขามีข้อมูลว่าตรงทางลอดอุโมงแยกเกษตรเนี่ยนะ
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยช่วงเวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
คือหลังเที่ยงคืนตั้งแต่เที่ยงคืนไปแล้วจนถึงหกโมงเช้าอะค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าอุโมงมหาภัยตรงนี้อยู่ในอันดับที่สามของกรุงเทพมหานคร
ที่เป็นอุโมงมหาภัยทีนี้อุโมงอันดับหนึ่งอันดับสองคืออะไรล่ะ
อันดับหนึ่งคืออุโมงลอดตรงห้วยขวาง แล้วก็อันดับสองเนี่ยคืออุโมงค์ตรงหลักสี่
และอันดับสามคือตรงนี้เนี่ยแหละค่ะอุโมงค์ลอดแยกเกษตรนะคะ ครับ